เสียงของคนในวงการบันเทิงกันหน่อยดีไหมคะ

คุณเป๊กกี้ศรีธัญญาค่ะพิธีกรชื่อดังนะคะ
เธอก็บอกว่าโอ้โหเธอสงสารคนไทยจังเลย
ทุกวันนี้คนจนคนรากย่าแทบไม่มีจะกินอยู่แล้วอะค่ะ
ต่อให้มีคนใจดีบริจาคกันมากมายขนาดไหนเนี่ยนะ
ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีโดยเฉพาะเรื่องวัคซีน
ปัญหามันไม่หมดไปแน่นอน คุณขาวิกฤตนี้เรียกว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่สาหัสสากรรจริงๆนะคะทั้งโลกคนไทยเนี่ยก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ไป
โดยเฉพาะคนรากหญ้า ซึ่งหาเช้ากินค่ำการที่บอกว่าให้ทุกคนสู้ๆเนี่ยก็คือสู้กันจนหมดหน้าตักแล้วค่ะ สู้กันจนแบบลมหายใจจวนเจียนกันเต็มที่แล้วบางคนก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว ไม่ว่าจะมีคนใจบุญแจกเซ็ตอาหาร แจกข้าวกล่องแจกอะไรยังไง
แต่นั่นคือปลายเหตุแล้วนะคะ
สุดท้ายเราอยากให้แก้ไขที่ต้นเหตุ
แล้วอยากให้ทุกคนผ่านไปได้
ส่วนพระเอกชื่อดังค่ะคุณนิววงศกรก็เปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะ
ก็บอกว่าส่วนตัวคงกลับไปถ่ายละครอีกยังไม่ได้ตอนนี้
ถ้าวัคซีนยังกระจายไม่ทั่วถึง
โดยเฉพาะกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทำงานหนักมากนะคะ
คุณนิวบอกว่าผมในฐานะประชาชนตาดำคนนึงนะ
ก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คนไทยจะได้วัคซีนอย่างเพียงพอ
ส่วนดาราวัยรุ่นคุณก้าวจิรายุค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาโพสต์ ท้อนปัญหา การทำงานของรัฐบาลอยู่ หลาย ครั้งรับดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าผมก็
แล้วก็คอยช่วยเหลือสังคมตลอดนะคะ
ก็บอกสั้นว่าใครมีหน้าที่อะไรช่วยทำหน้าที่ของตัวเองด้วย
พวกเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์นะครับหรือว่าอาสาทุกท่านนะครับ
เพราะว่าท่านเหล่านี้นะครับเสียสละเพื่อพวกเรา
เราตอบไม่ได้จริงครับน่าจะจนกว่าประเทศของเราจะได้ฉีดวัคซีน
จนถึงเป้าที่วางไว้ภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ
งานตอนนี้ก็ก็ยังรออยู่ครับยังทำอะไรไม่ได้ครับ
ผมก็จะช่วยในส่วนที่ผมทำได้นะครับ
ก็ขอให้ทุกคนช่วยที่ที่ช่วยได้นะก็ช่วยให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
แล้วก็ใครก็ตามที่ที่มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยอยู่แล้ว
ก็ช่วยช่วยด้วยนะครับผม